ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอโพสต์คลิปนะครับ
บอกว่าถูกปฏิเสธขึ้นรถทัวร์โดยสารกลับบ้านที่เพชรชบูรณ์

นะซื้อตัวไว้เรียบร้อยนี่ฮะ
พนักงานเนี่ยบอกว่าผู้โดยสารคนอื่นเขารังเกียจ

ไม่ให้หนูขึ้นรถนะตอนนี้
หนูจะ หนูจะกลับรถ หนูจะกลับเพชรบูรณ์

เออไม่ไปก็ไม่ไปแต่เขาไม่

แล้ว

ไม่ต้องถ่ายค่ะ แม่หนูไปก็ไม่ต้องถ่าย

หนูเพิ่งมาจากเพชรบูรณ์เมื่อวาน

หนูเดินทางแบบ

งานรถไม่ให้หนูขึ้น
รถหนูซื้อตั๋วแล้วเรียบร้อย
ผู้ที่โพสต์คลิปเนี่ยนะฮะในเฟซบุ๊กเนี่ยชื่อ
เฟซบุ๊คชื่อเจนจิตเสนานุษย์นะ ค่ะ

ชรบูรณ์มาตรวจตาที่โรงพยาบาลสุริราชตรวจเสร็จก็จะกลับเพชรบูรณ์
แต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นรถบอกว่าผู้โดยสารรังเกียจ
ทั้งที่ซื้อตั๋วแล้ว ก็ต้องไปคืนตั๋วนะทั้งทั้งที่ขึ้นมารักษาตัวแบบนี้สองสามเดือน
กว่าปีที่แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้ ไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้
คำพูดที่เขาใช้กับหนูเนี่ยคำแรกเนี่ยหนูลืมกดถ่ายวีดีโอเอาไว้
แต่คนอื่นเนี่ยได้ยินนี่หรือคนไทยนี่ฮะเธอบอกนะฮะ
เราตรวจสอบไปแล้วนะครับเป็นรถทัวร์แบบรถร่วมบขศสายกรุงเทพ
ชรบูรหล่มศักดิ์ภูเรือนะฮะอยู่ที่ขนส่งหมอชิดสอง
ค่ะพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปคนเป็นห่วงนะคะ
คนก็สอบถามเข้าไปทางเฟซบุ๊คที่โพสต์ค่ะ
ล่าสุดผู้หญิงคนนี้คนที่โพสต์นะคะก็ตอบคอมเมนต์นะคะ
บอกว่าตอนสองทุ่มได้ขึ้นรถสายเก้าเก้าเก้าเดินทางกลับลมเก่าเพชรบูรณ์แล้ว
รถออกจากขนส่งหมอชิดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะคนเป็นห่วงว่าได้เดินทางกลับหรือยัง
ทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปสอบถามพนักงานบริษัทเดินรถแห่งหนึ่งนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลว่าผู้หญิงคนนี้มีบาดแผลตามร่างกายคล้ายคนป่วย
เดินทางมาคนเดียวดูเหมือนไม่มีแรง
ก็เลยให้นั่งพักเพื่อรอรถเที่ยวหน้า
และผู้โดยสารบนรถเขากังวลเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้ด้วย
ก็เลยอยากจะให้ผู้หญิงคนนี้นั่งรอดูอาการก่อน
แต่ทางบริษัทก็จะมีการสอบถามพนักงานขับรถอย่างละเอียดเพิ่มเติม